อีกหนึ่งเรื่องมีตัวบางตัวเขาบอกว่าเขาจะไปร้องเรียนท่านรองภูมิกับกระบี่

เดี๋ยวคุณเรียกว่าตัวใช่ไหม
สัพพนามมาเป็นตัวแสดงว่าเลื้อยด้วยงูเหรอ?
ถูกต้อง งูจงอ่างหรือว่าชาวใต้ก็เรียกว่าบงหลาใช่ไหม
มองล่านี่เลื้อยเข้าไปแล้วแหมบ้านรองภูมิกับนะฮะจะไปร้องเรียนจะไปแจ้ง

แต่ว่าเจ้าของบ้านได้ยินเพราะอะไรที่บ้านนี้เขามีสุนัขเจ้าถิ่นอยู่ดูแลอยู่ก็รุมกัดกันไปครับ
เลื้อยไม่รอดนะฮะกู้ภัยก็ออกมาจับโดยละม่อมแบบนี้ นะฮะกู้ภัยมูลนิธิกระบี่ประชาพิทักษ์นะฮะพร้อมกับอุปกรณ์การจับงูนี่ไม้งาม ครับ
เข้าไปจัดการจับงูจงอางขนาดใหญ่มาก
เขาบอกว่าโอ๊ยมันอาทหารเหลือเกินเข้าบ้านใครไม่เข้า
ไปเข้าบ้านของรองผู้บังคับการ
ภูทรจังหวัดกระบีครับ
ของท่านพันธุ์ตำรวจเอกเกรียงศักดิ์นุ่นเกลี้ยง
บ้านเลขที่ซะหน่อยแล้วกันนะสองร้อยเจ็ดสิบเก้าหมู่หนึ่งตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่ครับ
กู้ภัยก็เออเขาบอกว่ามันมันจะสิ้นฤทธิไปแล้ว
เพราะว่ามันโดนหมาลุมกัดลุมเห่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ก็เลยจับได้ง่ายนะฮะมันลุมกัดจนมันหมอบลาบไปแล้วนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จัดการกันต่อ
พอไปถึงมันก็นอนให้คล้องหัวได้สบายง่ายดาย
เป็นงูจงอางตัวใหญ่พอสมควรนะฮะวัดก็สักประมาณสักสี่เมตรได้
แล้วก็จับแบบนี้แหละฮะใส่กระสอบไปปล่อย
เขาบอกว่าก่อนจะปล่อยขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานสักนิดนึง
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
บ้านของท่านรองภูมิกับนี่บ้านเลขที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับ
ยังไงก็ช่วงนี้ฝนตกนะฮะแล้วงูมันก็จะเลื้อยเข้าบงเข้าบ้านคนบ่อยแหละ
พี่นักข่าวซูมเห็นหน้างูชัดเลยนะ